ส่วนมาตรการที่จะช่วยประชาชนมีเพิ่มเติมไหมฮะ
มีเพิ่มเติมมาฝากกันเป็นเรื่องใกล้ตัวค่าไฟ
ก่อนหน้านี้หลายคนติดตามก็มีความเคลื่อนไหวมาว่าเดี๋ยวจะลดค่าไฟให้
รอมาตรการต่างๆก่อนทีนี้ถามมาว่าค่าน้ำเราจะมีไหม ครับ
ความชัดเจนเป็นอย่างไรมีมาฝากแล้วฟังกันให้ดี
คุณผู้ชมกระทรวงมหาดไทยออกมาตรการลดค่าครองชีพประชาชน
ด้วยการให้ใช้น้ำฟรีนะคะแล้วก็ลดค่าน้ำปลาปลาด้วย
อยู่ในพื้นที่ของกปนค่ะทีนี้กปนครอบคลุมจุดไหนบ้าง
ก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการ
ก็เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ
นายนิพนธ์บุญญามดีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็แถลงมาตรการ สี่บวกหนึ่ง ลดค่าน้ำให้กับประชาชน
ซึ่งเป็นมติจากที่ประชุมคณะกรรมการการประปานครหลวง
หรือกปนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้สี่บวกหนึ่งเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง
ก็คือ หนึ่ง ใช้น้ำฟรีนะคะ ฟรี สิบ คิวแรกทุกครัวเรือนนะคะ สอง
ลดค่าน้ำประปาร้อยละยี่สิบตั้งแต่คิวที่สิบเอ็ด
ขยายระยะเวลาชำระค่าน้ำเป็นเวลาหกเดือนด้วยกัน
สำหรับกิจการโรงแรมแล้วก็ที่พักอาศัย
ยกเว้นการตัดน้ำนานหกเดือน
และเพิ่มอีกหนึ่งมาตรการก็คือการคืนเงินประกันการใช้น้ำทุกรายนะคะ
มาตรการเพิ่มเติม สี่บวกหนึ่ง ในข้างต้นนั้นเนี่ย
จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนผู้ใช้น้ำปลาปลา
ในเขตรับผิดชอบของกปนอย่างที่บอกไป
ก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการนั่นเอง
ก่อนหน้านี้กปนดำเนินสี่มาตรการเพื่อช่วยเหลือประชาชนไปแล้วค่ะ
ทั้งยกเว้นการตัดน้ำประปาชั่วคราวและถาวร
งดการผูกลวดและงดการถอดมิเตอร์น้ำเป็นเวลาสองเดือน
รวมถึงค่าน้ำประปาก็ลดลงมา สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ใช้น้ำทุกประเภทเนี่ยเป็นเวลา สาม เดือนนะคะ
แล้วก็มีการขยายระยะเวลาการชำระเงิน
รวมถึงคืนเงินประกันการใช้น้ำให้กับผู้ใช้น้ำประเภทหนึ่งที่พักอาศัย
ซึ่งก็สามารถไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ไปลงทะเบียนขอรับสิทธิ์
ผ่านช่องทางออนไลน์ของกปน.ได้นะคะก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปด้วย
นายจาตุรงค์สุริยาสสินผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงในฐานะโฆษกกฟน.
ก็ออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่ประชาชนได้รับบิลค่าไฟฟ้าแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีการลดค่าไฟจนทำให้มีการพูดถึงกันอย่างมากว่าเอ๊ะจะ
จะมีการลดหรือเปล่าจะคืนเงินกลับมายังไง
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าทางกฟน.และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.เนี่ย
กำลังรอข้อสรุปสูตรการคำนวณค่าไฟฟ้ารูปแบบใหม่
จากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
หลังมีการประชุมหารือร่วมกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
เนื่องจากมาตรการการลดค่าไฟฟ้าที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ย
เป็นเพียงมติของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่ยังไม่มีกรอบรายละเอียดวิธีการคำนวณ
วิธีการใช้งานที่ชัดเจน
ดังนั้นบิลค่าไฟฟ้าที่ออกมาล่าสุดเนี่ยจึงยังเป็นรูปแบบเดิมอยู่
รูปแบบที่ยังไม่มีการหักส่วนลดให้กับผู้ใช้ไฟฟ้านั่นเองนะคะ
ตัวเลขที่เราตกอกตกใจกันไปนี่แหละ
พร้อมทั้งระบุว่าประชาชนที่ได้รับบิลค่าไฟฟ้าในเดือนเมษายน
ที่ให้ชำระเงินตามปกติก็ชำระเงินไปก่อน
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าหลังจากนี้ จะมี จะมีการรับเงินคืนแน่นอน
ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลไป อืม
เพราะถ้ากฟนและกฟภได้รับสูตรการคำนวณการใช้ค่าไฟฟ้าแล้ว
เดี๋ยวจะไปรีบดำเนินการคืนเงินส่วนต่าง
ย้อนหลังให้ทันทีโดยที่ประชาชนเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ไม่ต้องไปลงทะเบียนเลยนะคะเดี๋ยวจะมีการจัดคืนย้อนหลังให้

ว่าคือบินล่าสุดมันเป็นของงวดของเมษาใช่ไหม

จากส่วนลดที่มันเกิดขึ้นไม่น่าเชื่อมันต่างกันเยอะมากทีเดียว

ลองส่งมาดูซิว่าใครได้บินหรือยัง
ใบเสร็จของผมมาเหลือแค่หกบาทเท่านั้นกับรอบเดือนมีนาคม

ขอบคุณมากเพราะว่าเมษายนนี้ สี่พัน กว่าบาทในส่วนของค่าไฟ